คุณผู้ชมครับที่สุพรรณบุรีคนร้ายแอบเข้าไปขโมยปลาครับ
ในวัดดังวัดพังม่วงเดิมเขามีหกร้อยกว่าตัว
มันเอาไปจนเหลือสองร้อยกว่าตัวน่ะ อื้อฮือ
เมื่อสักครู่คือกล้องวงจรปิดในร้านกาแฟก่อน เนี่ยมืดมืดมืดเห็นตะคุ่มอยู่ทุ่มอยู่สองคนใช่ไหม ค่ะ
ครับ อ๋อ มันช่วยกัน ไอ้คนนึงลงบ่อเลยอีกคนนึงเอาสวิงช้อน แม่มัน น่ะ
นี่คือวัดพังม่วงครับศรีประจันทร์สุพรรณบุรีครับ
คุณผู้ชมครับจับภาพเหตุการณ์ประมาณตีสี่นะสิบเก้าเมษายน
วัยรุ่นสองคนคนหนึ่งผอมหน่อยคนหนึ่งท้วมหน่อยนะครับ
เดินเข้าไปในบ่อปลาคาร์ฟแล้วกระโดดลงน้ำ
กระโดดลงไปในบ่ออีกคนเอาสวิงช้อนอยู่ขอบบ่อ
ไม่รู้ว่ามันช้อนไปเท่าไหร่แต่มันวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งออกวิ่งเข้า
อยู่หลายรอบครับ พอช้อนปลาได้มันเอาไปรวมกันใส่อะไรสักอย่าง
ภาชนะนะครับตรงใกล้ใกล้ห้องน้ำ
จากนั้นก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์สีแดงดำนะครับที่จอดไว้ที่สะพานหลังวัดหนีไป
นายนัทธเนธเปรมปรุงวิทย์อายุสี่สิบสามปี
เจ้าของร้านกาแฟแล้วเป็นคนดูแลบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยเล่าบอกว่า
คนที่รู้ว่าปลาคาร์ฟโดนขโมยคือหลาน หลานเนี่ยนะ
เดินไปทำความสะอาดบ่อแล้วเห็นต้นกระบองเพชร
มันเอียงผิดปกติก็ช่างสังเกตลูกนะแล้วก็ไปดูที่
ถังถังหน้าห้องน้ำมันหายครับคุณผู้ชม
ก็ไปแจ้งท่านเจ้าอาวาสวัดขอเปิดกล้องดู
ก็พบว่าคนร้ายมันขโมยปลาคาร์ฟไปคุณผู้ชม
ตอนนี้ดูเหมือนประเมินด้วยสายตาเหลือสักสองร้อยตัวได้
เหงาเลยเมื่อก่อนอยู่กันหกร้อยนะครับ
ปลาคาร์ฟบ่อนี้เป็นปลาคาร์ฟจักรพรรดิแพงใช่ไหม นะครับ
ในงานข่าวบอกราคาแพงอยู่เพราะว่าวัดเนี่ยซื้อมานะครับ
คุณผู้ชมครับเกือบเกือบแสน ตกแต่งบ่อปลานะครับ โอ้โห
ให้ชาวบ้านมาทำบุญพักผ่อนหย่อนใจไงนะครับ
วัดก็เลี้ยงตั้งแต่เป็นตัวเล็กนะไม่ใช่ซื้อตัวใหญ่มานะ

จนโตเท่านี้ใช้เวลาหลายปีมาถูกขโมยไปได้
ล่าสุดล่าสุดตำรวจสภศรีประจันทร์

คาดว่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่เชื่อว่าเชื่อว่าจะตามตัวได้ไม่ยาก
แต่ทางที่ดีหากวัยรุ่นในคลิปรู้ตัวแล้วมา
ซะเถอะยอมมอบตัวซะนะครับ

จะดูแลยังไงนะ เออนะครับ ค่ะ